ที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะจะบอกว่าคนเพื่อไว้ใจเนี่ยสุดท้ายร้ายที่สุด
คนไว้ใจมันจุกอกนะมันจุกอกมันจุกคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดมันยังไงขวัญ
พี่หนึ่งจักรวาลคุณผู้ชมค่ะโดนคนใกล้ชิดเนี่ยหักหลังนะคะ
เหตุก็เพราะว่าถูกอดีตนักดนตรีคนสนิทค่ะที่พี่หนึ่งบอกว่าสนิทสนมเหมือนเป็นญาติพี่น้องคนหนึ่งเลย
แต่กลับไปปลอมแปลงเอกสารนะคะแล้วก็ลายเซ็นของพี่หนึ่งเพื่อไปทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ
ได้รับความเสียหายก็มีทั้งแอบไปกู้เงินหลักล้าน
แอบรับงานบ้างรับเงินคนจ้างงานมาแล้วบ้าง
พี่หนึ่งค่ะได้รับความเดือดร้อนต้องรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจที่สพรัฐนาธิเบศเมื่อวานนี้นะคะ

กู้เงินธนาคาร นะฮะและแต่ทางเจ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกว่า คุณกู้ไม่ผ่าน อ๋อ
เพราะว่าคุณออกจากบริษัทของผมไปแล้วเขาบอกว่าเขาลาออกไปแล้ว
แต่ว่าถ้ากู้ไม่ผ่านเขาจะไปกู้ที่อื่นต่อเขาทิ้งท้ายคำนี้ไว้
เขากล้า ปลอมลายเซ็นพี่อะขนาดเขาเขียนลายเซ็นพี่สวยกว่าพี่เซ็นลายเซ็นตัวเองอีก มัน เจ็บใจตรงนี้หรือเปล่า เรื่องมัน เรื่องมันแตกตรงที่ในธนาคารโทรมาถามเช็คข้อมูลพี่หนึ่งว่าเออพี่เป็นยังไง ได้กู้หรือเปล่าพี่หนึ่งว่าโอ้ยไม่ได้กู้ก็เลยเรื่องแตกแดงขึ้นมาแบบนี้ อืม อืม แต่มันเจ็บใจตรงที่เซ็นลายเซ็นพี่สวยกว่าพี่เซ็น